ตามแม่โอปอลกับพ่อโอ๊คไปเที่ยวกันหน่อย
เขาพาฝาแฝดน้องอลินอลันไปเที่ยวนะคะคุณผู้ชม

ที่สำคัญงานนี้มีคนแย่งซีนคุณแม่โอปอลด้วยนะคะ
เออนี่เลยเห็นไอจีคุณแม่โอปอลมาแบบเบา
เสื้อเชิดสีเหลืองลายดอกไม้แต่มีความเซ็กซี่ด้วยอินเนอร์ของแม่คุณผู้ชม
เจ้าตัวเขียนแคปชั่นนะคะว่าอากาศร้อนเหลือเกินแม่
และนอกจากภาพที่เห็นก็ยังมีคลิปที่แม่โอปอลเนี่ยเขาถ่ายไว้ด้วย
ด้วยความเป็นเสื้อเชิดคอวีก็จะมีความเซ็กซี่เบาใช่ไหม
แต่งานนี้ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีดีเลยนะคุณแม่โดนแย่งซีนจ้า
ลองไปดูคลิปชัดๆกันดูค่ะ

ฉันไม่ได้มองปกคอเสื้อหรือว่าสร้อยคอของคุณแม่โอบเลยค่ะ

ใช่ยังไงดีคุณสามีเนี่ย
ช็อตนี้คือหมอโอ๊คแย่งซีนไปชัดเลยนะ

โอ้โห กล้ามเป็นมัดเลย

ไปทะเลเนาะอากาศมันร้อน
ถอดเสื้อลงเล่นน้ำให้ฉ่ำใจกันหน่อย
คุณพ่อเขาพาน้องแฝดนะคะ

ว่ายน้ำเพลินชิลที่สระน้ำ

เห็นแล้วมันก็ชื่นตาชื่นใจเนอะ

และที่สำคัญบ้านนี้นะเขามีเทคนิค

เวลาทำอาหารเนี่ยหมอโอ๊คเขาจะเป็นคนทำให้โอปอคือทำแล้วก็แช่เย็นไว้ให้คุณแม่แล้วคุณแม่ก็เอาออกมากินอะไรอย่างเงี้ยคือเขาดูแลหมดเลยโภชนาการทุกอย่างหมอโอ๊คดูแลหมด โอ้แม่โอบนี่ว่า
สนาดีมากนะคะคุณค่ะโอ้สามีก็ดีนะคะคุณแล้วก็ลูกผู้ชาย
สาวก็ดีอีกโอ้ยดีนะคะ